ไปดูความคืบหน้าคดีที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาดักยิงผู้รับเหมาต่อเติมบ้านวัยหกสิบสามปี
เสียชีวิตคารถกระบะขณะขับรถไปส่งภรรยาที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์นะครับ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ที่สำคัญมือปืนรายนี้สารภาพว่าผู้จ้างวานก็คือภรรยาของผู้ตายเอง

จากเหตุอุกอาจชายคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงนายธวัฒน์สุขสังขารอายุ หกสิบสาม ปี
อาชีพผู้รับเหมาต่อเติมบ้านเสียชีวิตคารถ
ขณะขับรถกระบะมาส่งนางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบปีซึ่งเป็นภรรยา
บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต่อมาหลังเกิดเหตุนางประพัดสอนภรรยาของผู้ตายให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตากับสื่อมวลชน
พร้อมให้การกับตำรวจภูทรนครหลวงว่ารู้สึกตกใจมาก
ไม่คิดว่าสามีจะถูกทำร้ายเสียชีวิต
ไม่ถึงสองนาทีเพราะพี่อะจะต้องลงไปเปิดประตูเพราะประตูรั้วโรงเรียนเขาปิดใช่ไหมล่ะประตูรั้วปิดเราก็เปิดแล้วแฟน
ก็จะเลี้ยวแล้วพี่ก็จะยืนคอยขึ้นตรงโน้นไม่เดิน
มานี่แต่วันนี้เอ๊ะทำไมเขายัง
ไม่เลี้ยวรถไปเราก็เลยวิ่งมาดู ได้ยินเสียงแต่ไม่คิดว่าจะเป็น น่าจะแป๊บสามทีอะ สามสามสามครั้งอะน่าจะสามครั้งอะเพราะเราไม่ได้เฉลียวใจนะ

เราก็เปิดประตูให้มันสุดแล้วเราก็หันมาเห็นมอเตอร์ไซค์แว๊บไป
โดยก่อนเกิดเหตุสามีได้ขับรถไปส่งเธอขายของที่โรงเรียนตามปกติ
ขณะเธอลงจากรถเพื่อไปเปิดประตูรั้วโรงเรียน
จู่ก็มีคนร้ายมาดักยิงสามีจนเสียชีวิต
แต่ไม่ทันเห็นหน้าและไม่ทราบปมการก่อเหตุ
แต่แล้วเรื่องดังกล่าวกลับพลิกตลปัด
เมื่อตำรวจชุดคลี่คลายคดีบุกจับกลุ่มนางประภัสสรที่บ้านพัก
หลังการสืบสวนจากพยานหลักฐานทั้งหมดพบว่า
นางประพัดศรเป็นผู้บงการฆ่าสามีของตัวเอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดการสอบสวนถึงชนวนเหตุสังหาร
ขณะที่นายบอลหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกมือปืนซัด
ทอดว่าเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ในวันก่อเหตุ
ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรนครหลวงพร้อมทนายความส่วนตัว

และยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับรูปคดี

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนหลายฝ่ายลงพื้นที่เร่งคลี่คลายคดี
กระทั่งสามารถติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนได้
จากนั้นจึงสอบสวนและขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง

ที่บอกว่าผู้จ้างวานไม่ใช่ใครอื่น
แต่เป็นนางประพัดศรภรรยาของผู้ตาย

แต่ไม่ทราบว่ามีสาเหตุมาจากเรื่องใด
ด้านนางปรางทิพย์เป่าริกอายุห้าสิบปี

หลังทราบข่าวว่าติดตามจับคนร้ายได้ก็รู้สึกดีใจ
แต่เมื่อทราบว่าหนึ่งในผู้ต้องหา

คือนางประพัดศรซึ่งเป็นพี่สะพ้าย
ก็รู้สึกตกใจเสียใจ

เพราะนับตั้งแต่วันเกิดเหตุตลอดจนถึงงานศพ
นางประพัดศรไม่มีท่าทีผิดปกติ
หรือมีพิรุธใดให้ต้องสงสัย
ขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นปกติ
อาจจะมีทะเลาะกันบ้างตามประสาสามีภรรยา
ที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี

ชอบบ่นจุกจิกและบางครั้งขี้หงุดหงิด

ส่วนนางประพัดศรเท่าที่รู้จักก็เป็นคนดี

เรื่องที่เกิดขึ้นจึงรู้สึกตกใจ

พี่สะพ้ายจึงจ้างมือปืนฆ่าสามีตัวเอง

เราก็ช็อก ไปตามตามกัน
ว่าทำไมเขาถึงได้ทำได้อะไรประมาณนี้

มันก็เสียใจนิดนึงนะว่าเขาเป็นคนทำอะไรประมาณนี้

แต่ก็เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นคนทำ

วันนี้กูทะเลาะกับเมียกูมานะเขาก็ไม่เคยเล่าตรงนี้ไง

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุทั้งหมด โดยในวันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

จะร่วมแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีดังกล่าว
ที่สถานีตำรวจภูทรนครหลวง
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ